ดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองหน่อยนะครับ
วันนี้มีประชุมคอรมอนะครับทุกผู้ชมครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานามนตรี

ข้างนี้เห็นบอกยังเสียบเข็มคาไว้อยู่เลยนะคะ

เขามีภาพที่นั่งเซ็นเอกสารด้วยนะตอนเช้า
มาถึงที่ทำงานตั้งแต่แปดนาฬิกาสิบห้านาที

สวมเฝือกอ่อนพยุงแขนข้างขวา
มีเข็มน้ำเกลือติดอยู่ที่หลังมือด้านซ้าย

จากนั้นก็ไปเข้าร่วมประชุมคอรมอนะครับ

ก็ไป ร่วมรณรงค์กิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์อัศจรรย์วันว่างกับทางอพวชก่อนนะครับ
นำเยาวชนไทยมา รณรงค์กิจกรรมให้เด็กไทยมีทางเลือกในการทำกิจกรรมนอกเวลาเรียน
ช่วงนี้ปิดเทอมใหญ่กันแล้วนะครับ ค่ะ
ก็ถ่ายรูปร่วมกับน้องด้วยนะฮะ
นี่แขนเห็นไหมนี่แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน
อันนี้คือโซโลแกนถ้าโซโลแกนปิดเทอมสร้างสรรค์
อืม อ่า

หลังประชุมคอรมอเสร็จนะครับพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์นะฮะ
บอกว่าวันนี้เนี่ยที่ประชุมคอรมอมีวาระพิจารณามากถึงสี่สิบเรื่อง
เพราะเป็นช่วงปลายรัฐบาลและหลายเรื่องจำเป็นต้องเร่งรัด
เพราะเดี๋ยวจะมีการยุบสภาเป็นรัฐบาลรักษาการ
อะไรที่ทำให้ประชาชนได้ก็อยากจะดูแลกันก่อนนะครับ
อาการบาดเจ็บก็ต้องดูแลความสะอาดเป็นพิเศษ
หมอบอกประมาณสองอาทิตย์แผลถึงจะแห้งต้องให้ยาฆ่าเชื้อทุกวัน
แต่ไม่มีผลกับการทำงานนะอรัชพร ไม่มีเหรอคะ?
เมื่อเช้าเซ็นเอกสารนี่เซ็นสวยกว่าเดิมอีกบิ๊กตู่บอก
เหรอเซ็นคล่องเลยไหมคะ สงสัยอาจจะต้องค่อยๆเซ็น
มันเลยแบบบรรจงประนีต ตอนไม่เจ็บนี่เซ็นไว
ขณะเดียวกันนะครับหมอก็เตือนเรื่องฝุ่น
จะลงพื้นที่เนี่ยระวังเรื่องฝุ่นหน่อยก็แล้วกัน

นั่นน่ะสิก็มันหมดวาระภายในเดือนนี้เนาะ

จะรอหมดวาระหรือว่าอย่างไรหรือจะยุบวันไหน

ก็เดี๋ยวเขาปรับนะเขาก็บางทีเขาก็ดูเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมันเหมาะสมหรือเปล่าเพราะนายกก็
ก็มันเป็นแผลอยู่เหมือนกันเนาะก็ต้องระมัดระวัง
จำได้ไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลยนะ นะก็เคยไปรักษาตอนนั้น อะไรล่ะ
นะ ท่านก็บอกแล้วแต่ สัปดาห์หน้าจะเป็นการประชุมครมในรูปแบบรัฐบาลสมบูรณ์ครั้งสุดท้าย ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคิดว่า ก็ไม่มีเรื่อง
อยู่หลายเรื่องด้วยกัน ทั้งเรื่องเก่า

ให้ภาระต่างเนี่ย มันมันเพราะเราชน

เรื่องของการอะไรยุบสภาเลือกตั้งหาเสียงมันก็อีกเรื่องหนึ่ง

บิ๊กป้อมนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

นักข่าวก็ไปถามเลยว่าน้องเจ็บ
น้องเพิ่งออกจากโรงพยาบาลหมายถึงบิ๊กตู่เนาะ
ได้ให้กำลังใจน้องไหมให้กำลังใจนายกหรือเปล่า

ฉันก็เจ็บขานายกเจ็บมือ
ก็เสมอกัน นี่
ทีนี้นักข่าวก็ถามเรื่องที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
และนายสมศักดิ์เทพสุธินประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐ
แววว่าจะไปอยู่กับพักเพื่อไทย
ป้อมตอบว่าอะไร

ไปถามเขาดูไปถาม ไปไม่เขา

จะไปเพื่อไทยอะค่ะ ก็ไปก็ไป

คุยกับท่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะท่านสมศักดิ์ ไม่มีไม่มีไม่ส่ง

ไม่ตกลงไม่ตก ก็
ก็ตามนั้นล่ะตามที่ให้

ไม่รู้ไม่รู้พอไม่เจอกับผมมาถาม
ตอบไปตั้งหลายทีแล้ว

คิ้วเริ่มขมุนแล้วไม่รู้เจอก็มาถามเออ

จึงรุ่งเรืองกิจนี่แกนนำกลุ่มสามมิตร

แววว่าจะไปเพื่อไทย
หลักก็สอสอแถวภาคกลาง

ท่านผู้ชมครับก็ต้องไปถามคุณสมศักดิ์เทพสุธินนะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแกนนำพรรคพลังประชารัฐ
คุณสมศักดิ์บอกยังเหลือเวลาก่อนยุบสภา
อีกตั้งหลายวันอีกตั้งสิบกว่าวัน
ตอนนี้ไม่ได้ลังเลนะแต่เรื่องย้ายหรือว่าอยู่เนี่ย
ให้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นคนตัดสินใจ
ส่วนตัวคุณสมศักดิ์จะขอทำหน้าที่รับผิดชอบงาน

ตอนนี้ถือว่ายังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
มีอะไรที่ข้างค้างต้องทำให้เสร็จนะฮะ
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ ว่าอนาคตจะเป็นยังไง

ตั้งแต่ผมเป็นสอสอมาเนี่ยนะ
ผมไม่เคยเป็นฝ่ายค้าน เอ๊ะ เพราะทุกคนต้องการเป็นรัฐบาล

ว่าเมื่อเป็นไม่ได้ก็ไปตามอุดมการณ์นะครับแต่ผมก็ ถนัดเป็นรัฐบาลมากกว่าฝ่ายค้าน แต่พรรคที่จะไปสังกัดนี่คือมั่นใจไหมว่าจะได้กลับได้มาเป็นรัฐบาล ผมผม ผมตอบไม่ได้
นะครับว่ามันจะเป็นรัฐบาลหรือเปล่า แต่ว่าต้องบอกว่าก็ผมก็ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านในขณะที่ผม
เป็นสส แบบนี้หมายความว่าอย่างไร ก็ถนัดเป็นรัฐบาลมากกว่าค่ะพี่อุ๋ย นั่นหมายความว่ากลุ่มสามมิตร

ก็คงจะอยู่กับพักที่มีโอกาสจะเป็นรัฐบาลมากกว่า

พลังประชารัฐจะไม่ได้เป็นรัฐบาลเหรอถ้าจะย้าย
แต่เขาไม่ได้บอกเขาจะย้ายนะพี่อุ๋ยพูดแบบนี้ไม่ได้นะ

จะแลนด์สไลด์หรือว่าได้เป็นรัฐบาลแน่ๆหรือเปล่า หรือได้เป็นแลนด์สไม่รู้สิ
ไลท์จริงพักอันดับหนึ่งจริงแต่จะได้เป็นรัฐบาล
ไหม ให้คุณสุริยะตอบ นั่นหมายความว่าเราต้องดูกลุ่มสามมิตรเหรอว่าจะไปอยู่กับใครยังไง เป็นการตัดสินใจของกลุ่มนี้หรือของเขานะคะ

ตอนแรกวางไว้ที่เจ็ดพฤษภาคมใช่ไหม
ถ้าเลื่อนไปโอเคไหมคะ
ถ้าเกิดอยู่ตามวาระเลยนะ

คาดหมายว่าจะเป็นเจ็ดพฤษภาคมวันเลือกตั้ง
แต่ให้อยู่ในกรอบไม่น้อยกว่า สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันละกัน

ระหว่างวันที่เจ็ดกับวันที่สิบสี่อันไหนเหมาะกว่ากัน
คุณวิศนุบอกว่ามันก็อยู่ที่ว่าจะยุบสภาวันไหน

เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่ามันอยู่ในกรอบเวลาหรือเปล่า
ปกติวันที่เจ็ดมันก็จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วันอยู่แล้ว
แต่โอเคถ้ายุบช้าเนี่ยมันก็มันก็ยืดได้ล่ะ
แต่ยังไงก็อยู่บนหลักที่ว่าต้องเลือกตั้งในวันอาทิตย์อยู่แล้ว ถ้ายุบยี่สิบสิบสี่เป็นไปได้ไหมคะ ผมไม่
มันยุบถ้ายี่สิบได้สิถ้ายี่สิบเนี่ย อาจารย์อาจารย์ครับระหว่างวันอาทิตย์ที่หยุดสี่วันติดต่อกันกับวันอาทิตย์กับสองวันธรรมดาเนี่ยมันจะมีผลได้เสียในการเมือง กกตเขาบอก

ผลได้เสียแล้วก็ไม่ไม่ไม่แตกต่างในการจัดการเลือกตั้ง อ๋อคือเลื่อนอยู่
กรอบ เลื่อนอยู่ในกรอบไม่เจ็ดก็สิบสี่แล้วมั้ง จะจะวันไหนแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ว่าโอ้โหเดี๋ยวจะตกใจกันว่าเลื่อนแบบเลื่อนอยู่ใน
กรอบ ในกรอบแต่แว่วๆเห็นบอกว่านายกอาจจะยุบ
ษภาก่อนวันเกิดหนึ่งวันนะพี่อุ๋ย ยี่สิบมีนา นะคะ อ๋อเหรอ อะเดี๋ยวรอดูนะฮะ